บอยก็ถึงไปโพสต์ว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายมีสินค้าเตรียมขายสองร้อยล้านชิ้น แล้วก็เตรียมเหมือนเปิดรับออ ครับ

ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดมากกว่านะครับ
เรื่องของการตลาดการการคุยแบบให้ดูเยอะ
เยอะหรือว่าผมก็เห็นเจอเยอะนะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
บอกว่ามีสินค้าหลายล้านชิ้นหรือเป็นแสนชิ้นบางทีไปเจอหรือเจอตัวจริงเนี่ยนะครับ
มานั่งพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของของการตลาดนะครับ
เป็นเรื่องของการโฆษณา ซึ่งบางทีอาจจะดูให้ตัวเลขมันดูน่าสนใจนะครับ เท่านั้นมากกว่า
แต่คุณบอยเนี่ยยืนยันได้นะครับว่าทางพี่เขาเนี่ยไม่ได้มีมียอดออเดอร์ยอดขายเยอะขนาดนั้นอย่างที่ในคลิปจริงๆ เขาบอกว่าวันที่มาวันนั้นสรุปแล้วอะหน้ากากไม่ใช่เป็นของเขาแต่เป็นของใครก็ไม่รู้อันนี้จริงไหมคะ ก็ก็จริงครับเรื่องก็เป็นเรื่องจริงแต่ผมต้องขออภัยว่าผมเห็นคลิปเพียงสั้นๆผมยังไม่สาม
พูดมาตั้ง ห้าหก วันก็มีนะครับ
เพื่อที่จะเอาไว้ ทำเกี่ยวกับธุรกิจต่อไปก็มีนะครับ

ก็อยากให้อยากให้เสพสื่อด้วยความความจริงเข้าใจหน่อยนะครับ

งานมากกว่านะครับให้ผู้ซื้อผู้ขายเจอได้เจอกันนะครับ
แล้วก็ได้ซื้อขายกันเท่านั้นเองครับ ตอนนี้มีมีข้อสงสัยว่าเอ่อทางคุณเองมีความรู้จักเป็นการส่วนตัวกับคณะทำงานของรัฐมนตรีช่วยท่านหนึ่งไหมคะ ไม่มีครับไม่มีความสัมพันธ์พิเศษใดๆกับ
ทาง หน่วยงานราชการนะครับหรือว่าทางรัฐมนตรีท่านใดเลยนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเป็น

กิจธรรมดาซึ่งใครๆก็ทำได้นะครับ

ทำไมของพี่ยังสามารถส่งออกไปยังจีนได้คะ

คาดเคลื่อนไม่มีการส่งออกใดๆนะครับ

ฉะนั้นเนี่ยการที่ประสานงานที่ทางตัวแทนของอาลีบาบาเข้ามาเนี่ย

ด้วยความที่อาจจะในในช่วงแรกๆเนี่ย
ผมอาจจะทำงานได้ประสบความสำเร็จนะครับ
ในเรื่องของการช่วยทางจีนจัดหาได้
แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าสำเร็จในการจะจะส่งไป
ก็อาจจะมีชื่อเสียงบอกต่อๆกันไปนะครับ

ก็ทำให้เราไม่ได้เรารู้แล้วว่าส่งออกไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วบริษัทก็ไม่ได้ส่งออกอยู่แล้วนะครับ
แต่เรื่องของทางจีนเนี่ยเขาอาจจะเอาไปเอาไปทำอะไรหรือ

ไม่ทราบว่าช่องทางเขาจะไปแบบไหนนะครับ

เพราะว่าเราเองไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้น

ก็ไม่ได้มาซื้อสินค้ากับผมนะ

ใจว่าโรคนี้เป็นโรคที่ค่อนข้างน่ากลัว

ถ้ามันเกิดที่ประเทศไทยเราต้องควรต้องมีการเตรียมความพร้อม
ในเมื่อหน่วยงานของรัฐเนี่ยยังไม่มีความพร้อมเพียงพอ
ในการทำงานตรงจุดนี้เนี่ยผมเองเป็นภาคเอกชนก็
จริงๆก็อยากจะเสนอไอเดียฮะแล้วก็มันก็พลาดมาตั้งแต่การออกกฎหมายควบคุมมาแล้ว

การส่งออกส่งออกหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นกระบวนการของทางทางรัฐอยู่แล้วนะครับ การส่งออกเขาจะไปส่งออกช่องทางไหนหรือจะมีช่องทางคือ ค่ะ
ตอนราชกิจจาประกาศมาแรกๆเนี่ยผมยังมีความเข้าใจอยู่ด้วยว่า

น่าจะเป็นหนังสือระหว่างรัฐกับรัฐนะครับ เพื่อที่จะส่งออกไปบริจาคหรือไปช่วยเหลือได้
ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะในการช่วยเหลือระหว่างรัฐกับรัฐ
ซึ่งซึ่งมันก็ควรจะทำนะครับถ้าช่วยกันได้
ถ้าตอนนั้นย้อนกลับไปมีหนังสือจากรัฐถึงรัฐไหมคะว่าให้เราจัดหาเอาไปบริจาคให้จีน ส่วนใหญ่แล้ว
คุณมีหนังสือมาหรือเปล่าคุณจะไปทำอะไรคุณจะบริจาคใช่ไหมหรือ
คุณจะเอาไปเอาไปซื้อขายและซื้อขายเนี่ยผมคงไม่เสียเวลาไปไปทำให้
ตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าแต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจริง ๆ แล้วเขาไปทำอะไร

กลุ่มที่เป็นตำบลนะฮะเป็น

ฉะนั้นเรื่องเรื่องของราคาสินค้าเป็นตัวแปรสำคัญที่สหจะได้หรือไม่ได้
ในการประสานเนี่ยเราก็ไปจ่ายให้ไหมครับหรือปล่อยให้เขาชนกันเองระหว่างพ่อค้ากับ ส่วนใหญ่จะเป็นการชนกันเอง เป็นการชนกันเอง

แต่บางทีทั้งสองฝ่ายอาจจะไม่ไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับ
ผมก็จะเป็นตัวกลางครับก็จะเป็นลักษณะ
ตั้งแต่มีโควิดมาประมาณเดือนนึงเราส่ง เราส่งแมสไปบริจาคช่วยคนทางจีนนะครับ ก็เป็นหลักล้านชิ้นครับ

ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเป็นเรื่องของราคา และก็กฎหมายออกมาควบคุมในช่วงหลังด้วยนะครับ
ทำให้การจัดหาเนี่ยต้องต้องระงับไปนะครับ
ครับผมก็ให้ข้อมูลข้อมูลไปแล้วนะฮะว่า
ว่าสินค้าที่ที่พบนะครับก็มีอยู่บ้างนะครับ
แต่ไม่ได้เป็นการกักตุนสินค้าเพราะว่าเราไม่มีความสามารถและเราไม่ใช่โรงงานนะครับ
เราเป็นเพียงแค่นักธุรกิจคนหนึ่งในการในการทำงานตรงนี้
นะครับ แล้วก็เห็นว่าจริงๆก็เห็นช่องทางการทำธุรกิจนะครับ
เพียงแต่ว่ากฎหมายไทยไม่เอื้ออำนวย
ก็ยังยังนั่งคุยอยู่เลยว่าจริง ๆ แล้ว
รัฐบาลเองก็ไม่น่าแก้ปัญหาแบบนี้
แก้ปัญหาแบบนี้ยิ่งทำให้ราคาสินค้าเนี่ย สูงขึ้นนะครับ
ถ้ามีโอกาสก็ก็ฝากบอกไปด้วยนะว่าถ้าถ้า
ตอนก่อนหน้านั้นสนับสนุนให้คนไทยเนี่ย ทำหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าส่งออกไปเลย
ผมว่าน่าจะดีสักกว่าแล้วก็คนไทยได้มีของใช้ด้วย

แล้วเราทางงานฝีมืองานของเราเนี่ยไม่ได้แพ้ชาติใดนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวียดนามกัมพูชาอินเดียอินโดนีเซีย

ทำให้หนึ่งบ้านเราก็จะ
สินค้าก็ไม่เพียงพอนะครับเขาก็

ทั้งที่ธุรกิจนี้มันเกิดก่อนเกิดก่อนด้วยซ้ำนะครับเกิดก่อนที่จะมีกฎหมายประกาศ
ถือว่าอันนี้เราก็เสียโอกาสของประเทศไป
ใช่สถานที่ที่นี่ไหมคะในการเก็บตามเอกหน้ากากตามคลิปอะค่ะ
ก็ดูจากสถานที่ที่ในคลิปแล้วนะครับ
ก็คงจะเป็นที่ที่เนี่ยฮะที่ที่ไทยเฮลท์เนี่ยอาคารไทยเฮลท์ครับ

ช่วยเล่าให้หน่อยว่าตอนนั้นคือเหตุการณ์มันคืออะไรคะ คือเหตุการณ์นั้นผม
ผมยังไม่แน่ใจเรื่องของวันเวลาที่ชัดเจนนะครับ
เพราะว่าในคลิปเนี่ยก็ก็ไม่รู้ว่าในวันที่เขาพูดเนี่ย

เพราะว่าในวันนั้นน่าจะเป็นวันที่มีการรับตัวสินค้านะครับ
ที่เป็นหน้ากากอนามัยนะครับซึ่ง
ซึ่งเป็นก่อนหน้าที่ที่กฎหมายจะประกาศนะครับ

แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าในคลิปนั้นมันเป็นสินค้าของเขาหรือเปล่านะครับ
เพราะสินค้าในชุดนั้นน่าจะเป็นสินค้าที่ส่งไปบริจาคนะครับ
หรือลงไปช่วยเหลือทางประเทศจีนในตอนนั้นครับ ในการที่มาของหน้ากากส่วนใหญ่นี่คือมายังไงคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วๆไปครับ
ช่องทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าบางทีก็จะมีน้องๆที่เขาหันมาทำธุรกิจทางนี้ฮะ

ในการ ขายสินค้าในการซื้อขายสินค้านะครับ

ช่องทางที่มาของหน้ากากนั้นมาจากในส่วนของเกี่ยวข้องกับ คณะทำงานของรัฐมนตรีคนหนึ่งไหมคะ ไม่เกี่ยวเลยครับ

เรื่องนี้ไม่ได้มีเบื้องหลังหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่มีคณะรัฐมนตรีไม่มีรัฐบาลในการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ก็เป็นเรื่องของการค้าขายหรือเป็นเรื่องของธุรกิจทั่วไปครับ
มีบางสังคมเขาสงสัยว่ามันถูกตัดมาจากทางกรมการค้าหรือเปล่าคะ ไม่จริงฮะไม่จริงเพราะ

กรมการค้าก็ยังเข้ามาเข้ามาสอบถามข้อมูลเลยนะครับ

ที่ทำตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือเป็นการช่วยเหลือดีกว่า
เพราะว่าถือว่าเราก็ได้รับการประสานงานมานะครับ
จากทางสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับว่ามีโรคระบาดเกิดขึ้นที่นั่นนะครับ
ทำให้ทางผมเองเนี่ยก็เป็นเคยทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วนะครับ
ก็ทำให้ เราก็ช่วยเหลือในเรื่องของการจัดหานะครับ
แล้วก็เราก็ได้ค่าตอบแทนเล็กน้อยนะครับเรื่องของการจัดหาเพียงเท่านั้นนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อให้มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันครับ
คราวนี้รู้จักคุณบอยได้ยังไงคะ
คุณบอยเนี่ยเราไปเจอกันที่บ้านของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ
ก็ให้ช่วยเหลือในเรื่องของการ จัดหานะครับ
เพราะว่าเห็นว่าทางคุณบอยเนี่ยมีทางชาวจีนเนี่ยประสานงานมาว่าอยากให้ช่วยหาจัดหาเรื่องของหน้ากากอนามัยให้นะครับ
ผมเองก็ทำหน้าที่ประสานนะครับ เนื่องจากว่าผู้ใหญ่ท่านท่านยังมีมีอายุพอสมควรก็ให้ผมเนี่ยช่วยช่วยประสานงานทีนะครับ แค่นี้เองนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนัดหมายทานข้าวกันนะครับที่เห็นอย่างในภาพนะครับ
แล้วก็ผมก็เลยตอบตกลงว่าโอเคเดี๋ยวผมจะช่วยทางพี่นะครับ หาให้ดูว่าจะหาได้ที่ไหนกันบ้างนะครับ
เรื่องราวก็เลยเริ่มดำเนินการ จำนวน

จำนวนเขาบอกว่าอยากได้หลายหลักหลักเป็นล้านชิ้นนะครับหลักประมาณหนึ่งล้านชิ้นนะครับ
แล้วก็อยากจะหาให้ได้เยอะๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นมันก็เป็นช่วงที่เป็นเรื่องจริงที่ทางช่วงนั้นอาจจะมี ตลาดของทางจีนต้องการมาก ตลาดต้องการ
ในประเทศไทยตอนนั้นยังไม่ได้มีข่าวคราวอะไรที่ ที่เราแค่ทราบข่าวว่าจีนมีโรคระบาดเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่ได้การตื่นตัวเท่ากับปัจจุบันนี้นะครับ
ซึ่งก็ผมเองก็คิดว่า มันก็มันก็เป็นข้อดีว่าเราอย่างน้อยเราก็รู้ช่องทางในเรื่องของการหาเนี่ยก็ช่วยเหลือเขาแล้วก็วันหนึ่งถ้าเกิดการระบาดที่ประเทศไทยเนี่ยเราน่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ
ก็ไม่มากครับเป็นสินค้าที่เราเตรียมไว้สำหรับบริจาคนะครับซึ่งซึ่งหน้าลังหรือว่าเราก็เขียนไว้ชัดเจนว่า
ส่วนหนึ่งบริจาคครับ ส่วนหนึ่งก็เราก็จะมีจะไปประกาศตามตามวัด แล้วก็เรื่องของทางโรงเรียนบ้างที่คิดไว้นะฮะและรวมไปถึงการเตรียมการเรื่องของการฉีดพ่น ยาฆ่าเชื้อโรคนะครับฆ่าเชื้อไวรัสด้วยนะครับ
เพราะคิดว่าในเมื่อในเมื่อเราไม่สามารถ การเก็บหน้ากากหรือหาหน้ากากมาทำได้เนี่ยก็คงจะต้องเป็นการช่วยเหลือด้วยวิธีอื่นไปนะครับซึ่งก็ถือว่าผมก็ทำเรื่องแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ ตอนที่มีล็อตสินค้าที่บอกจะเอาไปบริจาคให้จริงอะค่ะ คือพี่ส่งต่อให้ใครคะแล้วใครเป็นผู้ส่งต่อ ครับ ผมไม่ได้ส่งต่อคือ

ฉะนั้นพอออนไลน์ทุกคนเขารู้ว่าเรารับที่นี่รับซื้อมีคนรับซื้อเขาก็จะวิ่งเข้ามากันเองนะครับ
ฉะนั้นที่นี่ก็เหมือนเสมือนกับตลาดนะครับว่าเจอกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
ผู้ซื้อผู้ขายอะไรเงี้ยบางวันก็คนมากถึงสองสามร้อยคนก็มี
ก็ก็จะมามาเหมือนกับเขาจะมาซื้อขายหน้ากากอนามัยกันบางทีก็ไม่ได้เข้าไปในออฟฟิศนะฮะ
ยืนอยู่ข้างหน้ากันเขาก็ซื้อขายกันกันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย
ทำหน้าที่แต่ว่าบางคนก็ก็อาจจะมีการถ่ายภาพถ่ายวีดีโอกันไป
แล้วก็ไปไปแอบอ้างก็มีเยอะนะครับมิจฉาชีพก็มีเยอะครับ